เมื่อวานนี้ไม่ใช่แค่กรุงเก่าที่แตกนะ
พระนครอย่างกรุงเทพมหานครก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ
เหล่าอเจ้าต่างพากันแห่ไปให้กำลังใจ
และรอเจอหมื่นโป๊ปกันแน่นมาก

ซึ่งเป็นละครที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ดังจริงอะไรจริงนะคะอารวาสไปทั่วประเทศ
นึกว่าซุปตาเกาหลีดูสิคุณเดินโอ้โห
หนุ่มโป๊เขาบอกว่าในชีวิตเนี่ยก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่า

เห็นแค่กกหูยังรู้สึกได้เลยว่าหล่ออะไรเบอร์นี้

วันก่อนนี้หาดใหญ่แตกวันนี้เมื่อวานนี้เมกะแตก
ต้องบอกว่าได้รับอีกหนึ่งฉายาไปเลยละกันนะคะ

ยังคงมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ
สืบเนื่องมาจากทางกระทรวงวัฒนธรรมเอง
หรือว่าหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อยากจะสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของ
การศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็การแต่งชุดไทย และอย่างวันนี้